ปังกันต่อคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่ใช่เรื่องโชคลาภนะคะ
แต่เป็นความโชคดีของคุณแม่ที่มีความสุข
ไออภิษดาค่ะตอนนี้อายุคันเจ็ดเดือนเข้าไปแล้ว
หลายคนยังขยี้ตาอยู่ว่าเขาท้องตอนไหน

หุ่นเขาดีจริงดูไม่ออกว่านี่คือท้องเจ็ดเดือนคุณผู้ชมค่ะ
รูปร่างของคุณแม่คือเป็นเลิศนะคะ
คิดว่าวัยรุ่นเด็กสยามเดินสยามกันเลยนะคะคุณแม่รักษาหุ่นได้ดีมากและเห็นคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรียกกันหน่อยมามีมามีไอซ์ออกมาทำงานถ่ายรายการ
ก็แต่งองค์ทรงเครื่องเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มนะคะ
แต่ดูแบบแฟชั่นแบบเด็กวัยรุ่นเป็นไง
ก็อวดหน่อยอวดท้องหน่อยว่าท้องโตขนาดไหนแล้วนะฮะ

เราทายเพศไม่ถูกงั้นเรา สามเดือน มาแล้วนะคะขอดูหน่อยโอ baby baby bump มาแล้วนะคะ
ท้องอืด
เราทายเพศไม่ถูกงั้นเราทายชื่อ

วิมล
วิมลเดือน วิวิมลวันมีคนใช้เยอะ วิมลวันเดือน วิมลเดือน โอ้ยคุณค่ะ

เขาก็บอกว่าท้องอืดนิดหน่อยนะ

หรือว่าต้องเป็นวิมลปีวิมลเดือน
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ทราบเพศคุณผู้ชมนะคะ

เพื่อนสาวรุ่นน้องคุณคาริสาเขาก็จัด

หายใจเข้าลึกทั้งคุณแจ๊คคุณขวัญเงียบก่อน

เอาเป็นว่าเขาบอกเขาเฉลยแล้วบอกว่าไม่ได้ท้องแค่ไม่ได้ ไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าห้องน้ำ ประมาณนั้นนะคะ นี่ คนท้องจริงๆเนี่ยตัดกล้องมาอะลายตัวเลยอะ เนี่ยเป็นไง เป็นไง หลังมื้อเที่ยงเมื่อกี้เนี่ย ลิ้นคุณรัวเลยนะคุณ เชอรี่ มันก็ป่องอยู่นะ เออ เอาเป็นว่าก็คือถ้าเราแบบทานเยอะเนาะ

คาริสามากเลยอยากจะส่งยา

ไปให้กินมาก อ๋อ ท้องไม่มีลูก มีแต่มูท้ามูท้าอยู่ในนี้ กินหมูกระทะ นะคะไอเขายังแซวเลยบอกว่า
ถ้าลูกคลอดไม่ต้องเอาลูกมาเล่นกันนะ
ถ้าลูกคาริสาคลอดออกมาตอนเช้า